เป็นกรณีที่สืบเนื่องกันมานะครับ
ที่ต้องใช้คำว่าการบุกเข้าไปในครั้งนี้

ท่านอนุมัติอนุญาตให้เข้าไปตรวจค้นได้

และที่สำคัญคือถ้าย้อนกลับไปดูคดีเก่าๆเนี่ย
กว่าคดีด้วยกันที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกาย
วันนี้ประตูต่างค่อนข้างจะมีการปิดล้อม
แต่ว่าอาจจะไม่มากเท่ากับสองครั้งก่อน

ในช่วงแรกนี้พาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนเลยนะครับ

หลังจากมีคำสั่งของหัวหน้าคอสชครับ
ว่าให้พื้นที่ของวัดพระธรรมกายเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ
เพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเจ้าหน้าที่

พอตีสองเนี่ยนะครับหน่วยงานสำคัญสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ดีทหารก็ดี
พัน นายด้วยกันครับดูข้อมูลกราฟิกนะฮะ

สกัดทั้งคนนอกก็ไม่ค่อยอนุญาตจะให้เข้า
คนในจะออกก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
จะมีก็อาจจะเป็นเพียงแค่พระสงฆ์
ที่ออกไปบินทบาทตามกิจของสงฆ์ก็เท่านั้น
หลังจากนั้นนะครับตี๓
กำลังตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
กองบังคับการอารักษาและควบคุมฝูงชน
แล้วก็หน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด
เคลื่อนกำลังมายังสถานีตำรวจภูทรคลองหลวง
โดยกำลังอีกส่วนประจำอยู่ที่กองบังคับการ

เวลาผ่านไปอีก สอง ชั่วโมงพอตีห้าครับ
ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค เจ็ด

เตรียมกำลังนะที่ว่าการอำเภอคลองหลวงนะครับ
และอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาตำรวจก็เคลื่อนกำลังไป
ยังบริเวณประตูห้าและก็ประตูหกที่เห็นนะฮะ
คือประตู ห้า และประตู หก เนี่ยจะอยู่บริเวณ
ถนนที่เป็นคลองแอนสองสามตัดผ่านบริเวณวัด
ซึ่งวัดนี้พื้นที่ก็เป็นรูปตัวแอลนะครับ
พื้นที่กว้างใหญ่ภายศาล
โดยติดตั้งประกาศข้อกฎหมายและฐานความผิดห้ามมิให้ผู้ใดเข้าพื้นที่
อนุญาตให้เดินทางออกเพียงอย่างเดียว
พอรุ่งเช้าเจ็ดโมงเช้าเจ้าหน้าที่ปิดถนนรอบวัด
ขณะที่วัดพระธรรมกายประกาศผ่านเสียงตามสาย
ระบุถึงสิทธิเสรีภาพการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
เป็นสิ่งที่ทุกคนนั้นสามารถจะทำได้
อีกครึ่งชั่วโมงต่อมาคือพอเจ็ดโมงครึ่ง
รองอธิบดี ดี เอส ไอ เข้าไปพูดคุยเจรจากับ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผอสำนักสื่อสารองค์กร
พระธรรมกายบริเวณหน้าประตูเจ็ด
คือประตูเจ็ดเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ถนนหลักนะฮะ
ไปคุยบริเวณนั้น ตำรวจสามกองร้อยก็ตรึงกำลังเข้มอยู่รอบนอก
เวลาผ่านไปพอแปดโมงสิบนาทีครับ
คุณผู้ชมที่เห็นอยู่อันนี้เป็นประตูประตูแปดแล้วนะฮะ
ประตูแปดเนี่ยก็จะเลียบคลองอีกหนึ่งด้าน
และอีกหนึ่งฝั่งเนี่ยประตูหนึ่งก็จะเลียบคลองอีกหนึ่งสาย
โมงสิบรองผู้บังคับการจังหวัดนครปฐม

เจรจาผ่านเครื่องขยายเสียงให้ทางวัดนั้นเปิดประตู

สายกว่านั้นครับ สิบโมงห้า
ดี เอส ไอ แล้วก็เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
เข้าตรวจค้นภายในพื้นที่ส่วนคารวาส
โดยกระจายกำลังกันเข้าไปตรวจค้นตามสถานที่
ที่สงสัยว่าพระธรรมชโยนั้นท่านจะ
พำนักพักอยู่หรือรักษาอาการอาภาษณ์อยู่บริเวณนั้น
พอ สิบเอ็ด โมงครับด้านในประตู ห้า
ซึ่งลูกศิษย์อ้างว่าเป็นที่พักรักษาอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย
มีการคุมเข้มความปลอดภัยขั้นสูงสุดถึง สิบ ชั้น
พอล่วงเข้าสู่ช่วงบ่ายครับ
บ่ายโมงตรงหลังการพูดคุยเพิ่มเติมไม่สำเร็จ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะรื้อประตูที่หนึ่งนะครับ
นี่คือคุณผู้ชมจะเห็นประตูหลักๆเนี่ยหลายประตูแล้วนะฮะ
บริเวณคลองแอน เจ็ด ติดถนนใหญ่ แปด ติดคลองอีกฝั่งหนึ่ง
ติดคลองอีกฝั่งหนึ่งเพื่อจะบุกเข้าไปด้านใน
ขณะที่บรรดาลูกศิษย์ลูกหานั้นก็เคลื่อนย้ายจากประตูห้าไปสมทบ
เพราะว่ามีการรื้อที่บริเวณประตูหนึ่ง
พอบ่ายสองโมงเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเดินทางมาที่ประตูที่หนึ่ง
เจรจาขอให้เจ้าหน้าที่นั้นเข้าตรวจค้น
ขณะที่ทางวัดไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะครับ
เกือบเกือบจะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับ
บ่ายสองห้าสิบเอ็ดนาที
เจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าพื้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่เนี่ยสำเร็จ
เป็นพื้นที่ที่คาดกันว่าพระธรรมชโยนั้นจะพักรักษาอาการอาภาษณ์อยู่
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนกระจายกำลังกันตรวจค้น สิบเก้า โซนด้วยกัน
อย่างที่เห็นนะครับจุดจุดจุดจุดกระจายเป็นโซนต่างๆทั่วทุกพื้นที่
จนกระทั่งช่วงเย็นที่ผ่านมาประมาณห้าโมงเย็น
เจ้าหน้าที่ต้องยุติปฏิบัติการตรวจค้นวัดพระธรรมกายชั่วคราว
แต่ยังตรึงกำลังเอาไว้บางส่วนนะครับ

ซึ่งจะมีปฏิบัติการตรวจค้นต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับ